ท่านผู้ชมครับพบศพหญิงสาวอีกแล้วนะครับ
ที่จังหวัดกรสินนะฮะในท้องที่สพกุชินารายนะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกันนะครับ
ศพนี้ถูกทิ้งอยู่ที่พงหญ้าริมถนนนะครับ
ตรงนี้เป็นถนนสายนาไคร้มุกดาหารบริเวณบ้านคุ้มขี้ยาง
ตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินารายนะฮะที่กรสินนะฮะบ้านขุมขี้ยางนะครับ
เนี่ยพงหญ้าตรงนี้ฮะเข้าไปด้านในนี่นะครับ
ตรงนี้อยู่ใกล้ใกล้กับทางเข้าวัดป่าราชพฤกษ์นะครับ
ศพที่เจอถูกห่อด้วยผ้าปูเตียงนะฮะ
เป็นผ้าปูเตียงผ้าปูที่นอนที่เป็นลายลายนะครับ
แล้วก็มีผ้าเปรย์ด้วยนะที่เปรย์นอนเนี่ยฮะ
เอาลักษณะมาเป็น เชือกมัดเอาไว้ด้านนอก พันหุ้มเอาไว้นะครับ
คือศพนี้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณแล้ว
พอแกะห่อผ้าต่างออกเนี่ยข้างในเป็นศพนะฮะ
เบื้องต้นก็คือเป็นผู้หญิง อายุน่าจะสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ไม่มีเอกสารอะไรในการยืนยันตัวตนเลยสภาพขึ้นอืดแล้ว
แต่ว่าไปตรวจสอบเนี่ยพบว่านุ่งกางเกงขาสั้นสีดำนะฮะ
ไม่สวมเสื้อมีแต่เสื้อชั้นในสีดำ
มือสองข้างถูกเชือกมัดไพ่หลังเอาไว้
ตามร่างกายจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
พบว่าที่ใบหน้าถูกของแข็งทุบจนปูดบวมนะครับ
มีลักษณะฟันเนี่ยเกือบหลุดนะฮะคาดว่าต้องเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันถึงจะมีคนมาเจอศพ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคงถูกฆาตกรรมมาจากที่อื่นนะครับ
แล้วก็เอาศพเนี่ย มัดผ้าห่อผ้าแล้วเอามาทิ้งอำพลางไว้ตรงนี้นะครับ
นี่ฮะเจอวันนี้นะครับช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตอนนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสินพลโนตรีสมนึกมิควานเนี่ย
ก็ลงมาดูคดีนี้ด้วยนะครับแล้วก็สั่งให้ชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบหาข่าว
เพื่อเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย เบื้องต้นเป็นผู้หญิงนะครับ
อายุน่าจะสักสามสิบถึงสี่สิบปีนะฮะจากการตรวจสอบลักษณะศพที่เกิดเหตุเนี่ย
คาดว่าถูกอำพลางด้วยการฆ่าแล้วก็เอามาทิ้งที่นี่
มีบาดแผลที่ใบหน้านะครับมีของแข็งลักษณะทุบไปอย่างแรง
ส่วนการติดต่อตรวจสอบต่างเนี่ยเดี๋ยวจะให้พื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมด
รวมทั้งสพกุชินารายด้วยไปตรวจสอบว่าในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมา
ถ้าตามสภาพศพนะ มีใครเนี่ยแจ้งเรื่องของคนหายเอาไว้บ้างหรือไม่
เสียชีวิตมาแล้วประมาณน่าจะ หกเจ็ด วันนะครับ เนื่องจากมีมีหลักฐานบ่งชี้นะครับ
ในที่เกิดเหตุก็ตอนนี้เบื้องต้นก็ยังรอผลการตรวจชันสูตรก่อน
ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครเบื้องต้นเท่าที่ดูจากจากศพนะครับ
ฆ่าที่นี่นะครับ เพิ่งเจอศพเมื่อช่วงเย็นๆนี่เองนะครับทุกผู้ชมครับเพราะฉะนั้น
ท่านที่คิดว่ามีญาตินะฮะที่เป็นผู้หญิงนะครับอายุสักสามสิบสี่สิบเนี่ยนะฮะศูนย์หายไปในพื้นที่
แถวกุชินารายที่กาลสินหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ติดต่อพื้นที่ได้นะฮะสพกุชินารายนะครับตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบกันอยู่ว่าเป็นใคร
แต่ว่าถูกทำร้ายมาแน่นอนแล้วก็ถูกห่ออำพลางแล้วเอาศพมาทิ้ง